ความภูมิใจของทัพนักกีฬาไทยนั่นก็คือ
วอเล็กบอลสาวไทยนะครับไปแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับ
ซึ่งเกมแรกเนี่ยก็เชื่อตุรกีไปนะครับ

ความมั่นใจจากเกมแรกมีผลสำคัญ

เพราะว่าจะมีสองนักกีฬาไทยมีโอกาส

ฟอร์มในการแข่งขันรายการนี้
ซึ่งแน่นอนนะครับถ้ายิ่งชนะต่อเนื่องไป

ถ้าเกิดว่าไทยติดอยู่นะครับอยู่ใน สิบเอ็ด อันดับแรก

มีโอกาสที่จะได้ไปโอลิมปิกทันที

ความเคลื่อนไหวของทีมวอเล็กบอลสาวไทยนะครับ
ก็เดินทางถึงโปแลนด์เรียบร้อยครับ
เพื่อจะแข่งอีกสี่เกมที่เหลือในรอบแรกของสายบี

แล้วก็ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นนะครับ

ก็ใช้ค่อนข้างจะเยอะเลยเรื่องของความปลอดภัย
จากนั้นนะครับก็ถึงที่พักเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ
ที่โปแลนด์โดยมีโปรแกรมฝึกซ้อมช่วงเย็น
ตามเวลาท้องถิ่นนัดนี้ครับทีมลูกยางสาวไทยนะครับ
หากเอาชนะโปแลนด์ได้จะแซงโปแลนด์
ขึ้นมาอยู่อันดับสิบสามของโลกทันที
เพราะตอนนี้นะครับไทยอันดับสิบสี่มีสองร้อยสิบหกแต้ม
แลนด์อันดับสิบสาม สองร้อยสิบเก้า คะแนนห่างกันแค่สามแต้มเท่านั้น

โปแลนด์คืนวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายน
หรือว่าเช้ามืดวันที่ยี่สิบแปดกันยายนเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ
มีการโพสต์คลิปรวมช็อตเด็ดของ
ศศิภาพรจันทิวิสูตรหัวเสาดาวรุ่งทีมชาติไทยนะครับ

ซึ่งถือเป็นการแก้เกมที่ได้ผลดีสุด
เพราะว่าเธอสร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลกด้วยการระเบิดฟอร์ม

ทั้งพลังการเสิร์ฟลูกตบระยะสามเมตร
แล้วก็การบล็อกพาทีมไทยพลิกชนะตุรกี
ในศึกชิงแชมป์โลกสุดมันนะครับ
แฟนลูกยางก็เข้าไปกดถูกใจกว่า ห้าหมื่น คน
และเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย คอมเมนต์นะครับ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยชื่นชมผลงานของเธอพร้อมยก
ให้เป็นสตาร์ลูกยางไทยคนใหม่ที่น่าจับตามองครับ